ที่จังหวัดชนบุรีนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบแปดปี
ก็เป็นเจ้าของร้านขายของชำร้านโชว์หวยก็ขายของกันไป
จู่ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปท่าทางเมาแอไปเลย
อยากได้เงินไปใช้จ่ายแต่ไม่ขอเขานะ
ขโมยเอามีดปาดคอกับจ้วงแทงเจ้าของร้าน
แล้วก็เอาเงินไปแปดพันบาท

เยี่ยมมากแล้วที่สำคัญเคยก่อเหตุมาแล้วด้วยนะ

ครั้งนี้ย้อนกลับมาจะเอาให้ตายเลยฮะ

ไปดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาโกรธแค้น
โอ้โห นี่ตอนนำเสนอข่าวนี้นะ คนส่งไลน์มาเพียบเลย
บอกว่าอยากให้จับตัวเนี่ยในอู๋บางคนเรียกไอ้อู๋อะ
อยากจับให้ได้ทำไมถึงจิตใจโหดเยี่ยมแบบนี้
แต่ท้ายที่สุดก็จับได้และนี่เป็นบรรยากาศตอนที่โอ้โหญาติญาติเขา
เขามาดูอะมาดูเหตุการณ์ตอนทำแผนนะ ก็โกรธไง
โกรธสิคะเออทำอะไรกันขนาดนั้นน่ะนะฮะญาติเนี่ย
ก็เต็มไปด้วยความคับแค้นใจแหละนะเฝ้าดูการทำแผน
รถคันไหนมันอยู่คันไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วจังหวะที่เห็นภาพ
สักครู่เขาพูดมาผมขอเตะสักทีได้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือสภาพของของในอู่เนี่ยนะในอู่ก็มาเขาเป็นคนร้าย
เป็นคนร้ายที่ฆ่าปาดคอไม่ใช่ฆ่าปาดคอสิเขาบาดเจ็บนะคุณผู้ชม
บุกเข้าไปเอามีดปาดคอแล้วก็จ้วงแทงนางวิรัตวิจิตสมบัติ
อายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ชิงทรัพย์ไปเป็นหมื่นเหมือนกันนะได้ไปสองหมื่นบาทครับ
ในซอยสุขุมวิทย์เจ็ดสิบเอ็ดพัทยาจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
อันนี้เป็นภาพในการเตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อู๋ชื่อจริงคือสมศักดิ์ทิพย์ประพาแย้มหรือว่าอู๋ปากเพียวนะ
มีฉายาด้วยนะอู๋เนี่ยนะถูกจับกลุ่มได้ค่ำของวันที่สิบเก้า
มิถุนายนที่ผ่านมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งใกล้กับขนส่งระยอง
ของกลางเป็นเงินสดเหลืออยู่เพียงแปดหมื่นบาทขออภัยแปดพันบาท
แล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเสื้อผ้าที่ใส่ในการหลบหนี
แล้วก็มีดปลอกผลไม้หนึ่งเล่มก็ถูกจับได้และนำตัวมาสอบสวน
นะครับพลตำรวจตรีประการประจงผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดชนบุรีก็บอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ยในอู๋เนี่ยคนร้ายเนี่ย
มีการไปขโมยรถจักรยานของเพื่อนแล้วก็ปั่นหนีไป
แล้วก็ไปจอดอยู่ที่ริมทางบริเวณสถานีตำรวจทางหลวงพัทยา
แล้วก็นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างต่อเพื่อไปซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยน
ได้เงินไปแล้วไงอันนี้จักรยานที่ขโมยไป
แล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนที่หลังตลาดสดแห่งหนึ่งแถวพัทยาใต้
แล้วก็วนเวียนในพื้นที่นั้นพัทยาสักหนึ่งวัน
จากนั้นจ้างแท็กซี่นะที่เมืองพัทยาไปส่งที่ตัวเมืองระยอง
แล้วก็หลบหนีเข้ากรุงเทพปรากฏว่ารถตู้โดยสารหมดพอดีครับ
สุดท้ายผู้ต้องหาก็สารภาพ ผมก่อเหตุจริง
ผมไปทำร้ายเขาเพื่อชิงทรัพย์เนื่องจากว่าวันนั้นเมา
เมาแล้วต้องการเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
แต่อดีตเนี่ยเคยมาร้านนี้แล้ว
เคยมาซื้อของมาโต้เถียงกับผู้บาดเจ็บแล้ว
ซื้อข้าวซื้อของกันเคยโดนด่าโดนตำหนิอะไรก็ว่ากันไป
เพราะเมามาครับแค้นใจก็เลยก่อเหตุขึ้นมา
ผู้ต้องหามรายนี้เคยก่อเหตุชิงทรัพย์มาแล้วสองครั้ง
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก็ปีสองพันห้ามร้อยหกสิบก็ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ที่มรยองมาแล้วด้วย

ใช่แต่คือจะมาอ้างว่าเนี่ยผมเมา
ผมก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้จริงมัน ก็ไม่ได้ ไม่ได้
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรเนี่ย
แสดงความห่วงใยเลยส่งตัวแทนมาเยี่ยมฝั่งคุณป้า
เจ้าของร้านขายของชำเพราะว่าอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะผบตรยังบอกเลยต้องรีบตามจับตัวมาให้ได้เร็วที่สุด
แต่ท้ายที่สุดตำรวจก็ทำงานเร็วนะคะจับกลุ่มตัวได้

ต้องถามทางฝั่งลูกสาวก่อนลูกสาวนะนางสาวนพวัลเงินท้วมเนี่ยบอกว่า
คือตอนนี้ก็โล่งอกโล่งใจนะที่สามารถจับในอู่ได้
แต่ไม่สบายใจเพราะกลัวว่าถ้ามันพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ย

เพราะโหดเยี่ยมขนาดนี้ทั้งทุบทั้งตีใช้มีดปาดคอมีดจ้วงแทง
กับผู้หญิงที่เป็นคนแก่แบบไม่มีทางสู้อย่างนี้ทำได้ยังไง
อาการของแม่เขาตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ก็มีแผลที่ยาวยี่สิบเซนคนร้ายเอามีดปาดคอ
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะเขาปาดคอห้าครั้ง
ไม่ใช่ปาดครั้งเดียวเสร็จนะคือปาดอยู่ห้าครั้งมันก็ยาวยี่สิบเซนนะ
แล้วตามร่างกายก็มีฟกช้ำคือมีการแบบทำร้ายจิกตบอะไรกันด้วยนี่แหละ
จริงภาพจากกล้องวงจรปิดมันจับได้ชัดมาก
ใครที่ได้เห็นภาพนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าเอ้ย
มันสะเทือนใจมันเกินคนอะเนี่ยจังหวะนี้คือคุณป้าแกล้มลงไปแล้วอะ
แต่ดูในอู๋ลูกศรแดงนั่นน่ะคือมันกระชากหัวคุณป้าแล้วก็เอามีดแบบดูสิ
จับหัวโขกแล้วก็แทงแทงอยู่แบบนี้

ไปฟังเสียงลูกของคนเจ็บหน่อยนะครับ
มันโหดเขาเขาตั้งใจที่จะฆ่า
แต่คือด้วยความโชคดีของแม่เราที่รอดพ้นจากตรงนั้นมาได้
เราไม่ได้ประสบเหตุเองเราก็ยังรู้สึกกลัวมาก
และตัวแม่เองเราคิดว่าแม่ไม่น่าจะไหวกับจุดนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องวางแผนกันอีกทีว่าจะทำยังไงต่อไปค่ะ

จะเอาตังค์มาใช้จ่ายใช่ไหมมันก็เลือกนะเลือกเหยื่อนะ
จะต้องเป็นคนแก่ที่ไม่มีทางสู้แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
สุดท้ายก็โดนข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ยานผ่านะเพื่อกระทำความผิด

เพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่มเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนข้อหาอื่นจะเพิ่มเติมหรือเปล่าต้องรอการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ